คุณผู้ชมที่เป็นพ่อบ้านหรือว่าพี่เบิร์ต
ดึกตกดึกอยากจะหนีเที่ยวเนี่ย

คุณพ่อคุณแม่หรือว่าแฟนเนี่ยมาเยี่ยมเนี่ย
ถ้าพรางตัวแบบนี้ก็ไม่รู้หรอกฮะ

นี่ขนาดตอนกินข้าวคุณผู้ชม
ยังต้องทาตัวทาหน้าดำปึ๊ดอย่างนี้เลยนะ

ถามว่าเจอรจนาหรือยังนะ
ทั้งนั้นเลยคาดว่าน่าจะเป็นช่วงพักกินข้าว

คงต้องปฏิบัติการอำพรางตัวเต็มรูปแบบครับ
ไม่ว่าจะอำพรางนี่ในต้นไม้ในต้นย่าอะไรแบบนี้นะ
ถ้าไปที่ไหนแล้วเจอต้นไม้ต้นย่าแบบนี้
เหล่าทหารพวกนี้แหละเขาสามารถจะอำพรางตัวให้เป็นธรรมชาติได้ฮะ
แต่อย่าเจอกันตอนกลางคืนนะคะ เห็นต้นไม้เดินได้นี่คือหลอนค่ะ